ริมคลองบ้านยางงามในตะบนกระแสบนจังหวัดระยองนะคะ

ใกล้เคียงกันมีเศษเปลือกแตงโมแล้วก็ซองยาเบื่อวางอยู่
ก็คิดว่าคงจะโดนยาเบื่อแน่แล้วล่ะ
นายสถิตแก้วกล้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าก็บอกนะคะว่า
พื้นที่นี้เนี่ยมีป่าเขาแล้วก็สารเจ้าพ่อยางาม

ลิงสแหมดเนี่ยอาศัยอยู่ประมาณสองสามร้อยตัวเลยค่ะ
ปกติมันก็หากินในป่าตามภาษาลิงอะนะ
แต่พออากาศแรงไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอาหาร
มันก็ต้องอยู่รอดนะคะออกมาหากินบริเวณคลองติดกับสวนชาวบ้าน
คิดว่าคงไปกัดกินพืชผลการเกษตรของชาวบ้าน

ตัดสินใจวางยาเบื่อในแตงโมให้ลิงกินจนตาย
กำนันตำบลกระแสบนก็แจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

แล้วก็เอาแตงโมที่เกิดเหตุไปตรวจสอบหาสารพิษด้วยนะคะว่า
ตกลงแล้วมันโดนยาเบื่อจริงหรือมันเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าจะติดตามคนเกาะเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ก็เอาซากลิงเหล่านี้เนี่ยนะคะไปขุดหลุมฝังกลบที่วัดยางงามด้านหลัง
แล้วก็นิมนต์พระมาทำพิธีสวดบังสกุลให้ด้วย
เพราะเขาเชื่อกันว่ามันเป็นลิงของสารเจ้าพ่อยางงามค่ะ
เนี่ยก็ต้องมาทำพิธีกันแบบนี้นะคะ
ขณะเดียวกันมีชาวบ้านค่ะ
ช่วยเหลือลูกลิงตัวหนึ่งที่น้ำลายฟูมปากในที่เกิดเหตุ
จับไปกรอกยาถอนพิษจนรอดชีวิตได้
ตัวนี้เขาก็เลยตั้งชื่อมันว่าเจ้าบุญรอด
ถูกวางทั้งฝูงเลยแต่มันรอดมาได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์เขตสองศรีราชา

แล้วก็เตรียมจะปล่อยส่งคืนป่าต่อไปแล้วนะคะ